แต่ลุงคนนี้เจอโจซ่ารุมตีคุณสู้ไม่ได้เลยอะ
คือแล้วโดนรุมนะแผลแตกตรงแบบหน้าผากฝั่งซ้าย

ลองดูจังหวะที่พวกแก๊งวัยรุ่นมามารุมทำร้ายค่ะ
โอ้โห ครับ

ส่วนอีกคนไปคว้าเหมือนท่อนเหล็กอะไรอยู่ข้างเห็น

นี่คือตรงจังหวะตีมันอาจจะไม่เห็นหรอก
เพราะว่ามันสุดมุมกล้องวงจรปิดพอดีค่ะ
แต่รู้เลยว่านี่คือกะเอาให้ตายเลยไหมเนี่ย โอ้โห
กล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าเนี่ยนะคะจับภาพได้บางส่วนก็จริง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดสดคูขวางค่ะ
อยู่ที่นครศรีธรรมราชวิ่งเข้ามาใส่ลุงมอเตอร์ไซค์คนนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ตะโกนด่าอะไรด้วยนะคะ
ทำร้ายลุงอะลุงอะร้องให้หยุดแล้วนะอีกฝั่งนึงก็ไม่ฟัง
แล้วหลังจากนั้นโอ้โหคุณผู้ชมดูสภาพ
นี่ดูสภาพสิเลือดท่วมโดยเฉพาะหัวแตกอะค่ะ
โอ๊ยพลเมืองดีเนี่ยมาห้ามปรามนะพวกนี้มันก็เลยถอยไปถอยไป

แล้วกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือคุณลุงคนนี้
คือคุณลุงอาวุธเนียมมุณีลุงอาวุธที่วันนั้นไม่ได้มีอาวุธ
แต่ว่าโดนคนอื่นเขาใช้อาวุธแล้วก็ทำร้ายลุงอะค่ะ
ลุงอายุห้าสิบสามปีแล้วมีแผลแตกเต็มใบหน้าไปหมดเลย
ตรงขมับขมับฝั่งซ้ายเป็นแผลแบบแผลเวอะยาวเลยค่ะ
แล้วกู้ภัยก็ประถมพยาบาลนำตัวลุงรีบส่งโรงพยาบาลนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นถามคุณลุงแต่คุณลุงก็ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้อะค่ะ

เพราะว่าฝั่งที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะอายุยังไม่ถึงยี่สิบกันนะคุณผู้ชม
ทีนี้พอเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เราก็เลยต้องตามความคืบหน้าเช้าวันนี้ค่ะ
เมื่อเช้านี้นะนักข่าวไปคุยกับเพื่อนของลุง

ก็คือนายปริวัติแสนล่าเล่าให้ฟังบอกว่าตัวลุงแกเนี่ย
มีอาการป่วยจิตเวทมีบัตรผู้ป่วยด้วยนะ
แต่รู้มาว่าไม่กินยาแล้วลุงแกก็ชอบดื่มเหล้าเสพกัญชา
บางทีก็มีอาการคุ้มคลั่งและที่ผ่านมารู้ว่าลุงแกก็มีเรื่อง
ทะเลาะกับฝั่งคู่กรณีบ่อยแต่ไอ้ปมเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องของอริเก่าไหมมาตามล้างแค้นเพื่อนลุงบอกแบบนั้นเนี่ยนะคะครับ
ส่วนเจ้าของร้านดอกไม้เจ๊แดงเจ๊แดงเจ้าของร้านดอกไม้
ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะบอกว่าตอนนั้นตกใจมากเลย
ตัวเจ๊แดงเองก็ไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้จักกับทั้งฝั่งลุงแล้วก็ฝั่งกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
แต่รู้ว่าฝั่งลุงเนี่ยเป็นวินอยู่ในตลาดสดคูขวางนี่แหละ
แล้วอาการของคุณลุงตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลย
ญาติคอยดูแลอยู่นะคะตำรวจเองก็เร่งแกะรอยกล้องวงจรปิดค่ะ
จะได้ตามฝั่งวัยรุ่นมาก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วเดี๋ยวต้องรอให้คุณลุงอาการดีขึ้นก่อน
พอจะให้ข้อมูลได้จะได้สอบถามไง
ว่าปมเหตุที่มาทำร้ายเนี่ยลุงรู้จักกับเขาหรือเปล่า
แล้วเคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ ครับ